วันนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมของเรากับเยาวชนของเรานะฮะ
อายุเพียงสิบขวบก็ถึงขั้นกับเอามีดไปไล่แทงกัน
คือมันมันยากทำความเข้าใจเหมือนกันนะคะว่าเป็นพฤติกรรมเรียนแบบ
มีความเครียดมีความกดดันหรืออะไร
หรือเขาเห็นว่าอ้าวก็มีคนทำแบบนี้แล้วมันเป็นข่าวก็เลยทำบ้างเหรอหรืออย่างไร
รู้สึกผิดเลยเนี่ยนั่นสิคือเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าจริงแล้วสาเหตุมันแค่เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเล่นกันล้อเลียนกัน
หยอกล้อกันล้อเป็นนั่นเป็นนี่ผู้หญิงก็ล้อกลับผู้ชายก็ล้อกลับกันแบบนี้
แล้วโกรธขึ้นมา โกรธจริงน้องผู้หญิงเดินขึ้นสะพานลอย โกรธจริง
น้องผู้ชายเนี่ยเอามีดปอกผลไม้ไปไล่แทงหลังเขาสองแผลจนเขาเนี่ยบาดเจ็บ
เด็กอายุสิบขวบเท่านั้นเองนะครับนี่นะแล้วก็ทำให้เด็กคนนี้เขาบาดเจ็บ
แม่ก็บอกว่าเนี่ยแจ้งความไปแล้วตำรวจก็ไม่ยอมเรียกไปสอบปากคำ
ไม่สอบสวนไม่ทำอะไรเลยแล้วจะได้กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ค่ะ
นะฮะคือญาติของผู้เสียหายรายนี้เขาเลยเอาเรื่องราวนี้โพสต์ลงไปในเฟซบุ๊ก
หลานสาวเขาอายุเพียงสิบขวบถูกเพื่อนไปดักแทงหลังหลังเลิกเรียน
บนสะพานลอยหน้าโรงเรียนบ้านครองหลวงสมุทรปราการนะครับ ผู้ก่อเหตุก็เป็นเด็กผู้ชายอายุเพียง สิบสาม ปี
น้องโดนแทงอายุสิบขวบนะฮะเขาอยู่ในซอยเดียวกันเลย
ก็เลยกังวลว่าจะเกิดอันตรายตามมานะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นการทำร้ายกันไม่ใช่ครั้งแรก
แต่ที่ผ่านมาเข้าใจว่ามันเป็นการทะเลาะกันตามภาษาเด็ก

อยากให้นักสังคมสงเคราะห์หรือว่าหน่วยงานเนี่ย
ที่มันเกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ยนำเด็กไปปรับพฤติกรรมหน่อย
เพราะว่าไม่รู้ว่าอารมณ์เขาจิตใจเขามันเป็นอย่างไร
เดี๋ยวจะไปก่อเหตุไปฆ่าคนขึ้นมาทำยังไงนะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้กับทางด้านของนางสาวสุนิสาเรืองวานิช
ซึ่งเป็นแม่ของนักเรียนหญิงที่ถูกทำร้ายบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดวันศุกร์ที่ผ่านมาสิบเจ็ดพฤษภาคม
โรงเรียนโทรมาบอกคุณแม่ว่าลูกสาวถูกเด็กนักเรียนชายต่างโรงเรียน
ใช้มีดปลอกผลไม้แทงหลังสองแผลต้องเย็บสี่เข็มนะคุณแม่รีบมาดูหน่อย
อืมคุณแม่ก็ไป ลูกสาวก็บอกว่าคนที่ทำอะเป็นเด็กผู้ชายซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านนั่นแหละ
แล้วก็เรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งใกล้บ้านแถวปากน้ำ
คุณแม่ก็ไปแจ้งความที่สพเมืองสมุทรปราการ
ให้ดำเนินการเอาผิดกับเด็กที่ก่อเหตุ
แต่จนถึงตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่มีความชัดเจน
ไม่เคยเรียกตัวเธอเองหรือเอาเด็กไปสอบอะไรทั้งสิ้นเลย
ก็เลยให้ญาติตัดสินใจโพสต์ในเฟซบุ๊คซะเลย
เพื่อให้เป็นความชัดเจนนะครับแล้วก็ให้คนสนใจ
ส่วนปมเหตุลูกสาวบอกว่ามันก็เป็นการทะเลาะกันตามภาษาเด็กนะแม่
ลูกสาวมักจะถูกเด็กผู้ชายคนนี้ล้อเลียน
ก็เลยล้อเลียนกลับไปทำให้เด็กผู้ชายไม่พอใจ
ดักเอามีดปลอกผลไม้มาแทงนะฮะมาทำร้ายกัน
ไปฟังเสียงคุณแม่ของน้องที่เป็นคนโดนแทงนะครับ
ส่วนมากจะเป็นการล้อกันนะคะ
เท่าที่แม่ทราบว่าฝ่ายชายอย่างนี้ชอบแบบว่าล้อไอ้หมูอะไรอย่างนี้
อ้วนเด็กอ้วนเด็กออทิติกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นเรื่องปกติส่วนทางด้านนั้นเขาจะเป็นเด็กผู้ชาย
แต่มีจิตใจค่อนข้างเป็นเด็กผู้หญิง
ลูกแม่ก็จะล้อกลับว่าตุ๊ดกระเทยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเขาตามมาตั้งแต่ฝั่งโรงเรียนแล้วแล้วก็
จากสิ่งที่แม่พูดเราสรุปได้ว่าน้องผู้หญิงน่าจะเป็นน้องที่ลักษณะ ท้วม ท้วมท้วม
อาจจะมีเป็นออทิสติกหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะ

แต่ก็คือเป็นการเอาปมด้อยมาล้อเลียนกัน
น้องฝ่ายผู้ชายก็เป็นตุ้งติ้งหน่อยก็ถูกล้อกลับไปแบบนี้
อันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักเลยก็ไม่รู้ว่าอารมณ์มันอาจจะทำให้แต่ละคนแบบยับยั้งไม่ได้
คือการเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเลียนกันมันเจ็บกันทั้งสองฝ่ายแล้วมัน กรีดลงไปที่หัวใจอะ ค่ะอันนี้ผู้ปกครองต้องต้องบอกลูกบอกหลานตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ว่าเป็นสิ่งที่ที่มันเอามาล้อเล่นกันไม่ได้ ทั้งสองฝ่ายอืมถูกต้องอืม ถูกต้องถูกต้องทั้งทั้งสองฝ่ายเลยนะ นะครับทีนี้คุณแม่ก็ยอมรับนะว่ากังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยประสานไปยังมูลนิ
เพื่อเด็กและสตรีเพื่อให้มาช่วยหน่อย

แต่ว่ายังหวาดกลัวไม่กล้าไปไหนคนเดียว

กว่าจะมีสภาพจิตใจดีขึ้น

ก็ไม่ใช่เรื่องผิดถึงแม้จะมีความผิด
ปกติทางเพศเป็นตุ๊ดอะไรก็ไม่ผิด

คือเข้าใจแหละวัยเด็กเด็กยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร

จิตใจเนี่ยก็บอกกันไว้ อืมแล้วเด็กยังควบคุมอารมณ์ได้ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่ เด็กบางทีถูกล้อก็ไม่พอใจอะนะ